รถไฟค่ะ รถไฟอยู่เกือบจะถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วครับ
แถวนั้นรางรถไฟอยู่ตรงไหนนะ ครับ
เหตุการณ์นี้รถไฟที่ว่าคือรถไฟลุกค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่รถไฟปูนปูนแล้วมันเกิดขึ้นกับมินิบัส

ทีนี้ทำยังไงวิ่งหนีตายสิคะ
เฮ้ยไฟไหม้รถเมล์ เฮ้ย เฮ้ยแล้ว เขาไม่
นี่เหรอถังดับเพลิง

ไฟลุกข้างล่างด้วย

โอ้ยจังหวะแบบนี้คุณผู้ชม
คือควันไฟน่ะมันมาใจไม่ดีแล้วค่ะ
ผู้โดยสารที่อยู่ในรถทำยังไงดีทำยังไงดีก็ต้องวิ่งหนีตาย
แล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยดูสิโอ้โห
พอควันมาแล้วไฟลุกตรงล้อน่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
นี่คนแถวนั้นเขาก็ตกใจนะทำไม
รถเมย์ขับมาอยู่แล้วไฟลุกข้างหน้านี่เต็มไปหมดเลย
เพจรถเมไทยแฟนคลับเนี่ยนะคะเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
แล้วด้านหลังโอ้โหควันเต็มไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับรถเมย์สายเจ็ดสิบสี่ค่ะ
ตรงถนนราชวิถีป้ายสวนสันติภาพ
ถ้าเกิดว่านึกออกทางนั้นเนี่ยคือมันจะอยู่ก่อนถึงอนุสวรีชัยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นประมาณสักห้าโมงกว่าค่ะ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเจ็บหรือว่าคนเสียชีวิตนะ
เพราะว่าตอนที่ไฟมันลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ผู้โดยสารเอ่ยคนขับเอ่ยกระเป๋าเอ่ยวิ่งลงจากรถเลยค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องเอาน้ำมาฉีดเพื่อดับตรงนี้
รถเมคันนี้เป็นรถที่ใช้น้ำมันดีเซล
ถามว่าสภาพรถเมย์พอโดนไหม้แบบนี้แล้วเป็นยังไงข้างใน
โอ้ยห้องเครื่องเนี่ยโดนไฟไหม้ลามมาถึงห้องโดยสารค่ะ
ฉีดน้ำดับไฟอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้
ไฟที่ลุกท่วมนี้มันก็เลยดับลงนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสาเหตุของการเกิดไฟไหม้รถเนี่ยนะ
น่าจะมาจากท่อส่งน้ำมันเชื้อเพลิงในห้องเครื่องยนต์
คือตรงท่อส่งน้ำมันเชื้อเพลิงมันอาจจะรั่วไหล
พอท่อมันรั่วปั๊บน้ำมันออกมาใช่ไหมแล้วมันก็มาติดไฟแบบนี้ค่ะ

เขาบอกเหมือนกันหมดเลยว่าโอ้โหหวาดเสียวมาก
แล้วตรงนั้นน่ะเห็นไหมคุณมันเป็นเหมือนกับอาคาร
ปลูกอยู่แบบติดติดกันเลย
นี่ถ้าสมมุติเกิดว่าเจ้าหน้าที่คุมเพลิงได้ไม่ดี
แล้วลามไปอีกนี่จะกลายเป็นความเสียหายมากกว่านี้นะคะ

จะต้องไปตรวจสอบสภาพรถหน่อยนะว่า
จะเอาออกมาวิ่งเนี่ยรถมีความพร้อมในการใช้งานไหม
บางคนก็บอกว่าเห็นจากสภาพรถแบบนี้นี่
มีสามสิบปีขึ้นแน่เลย
เขาเรียกว่าอะไรผ่านสมรภูมิมาเยอะอายุการใช้งานนานดังนั้นการใช้รถที่อายุการใช้งาน